ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเขาเมายาบ้า
เมายาบ้าแล้วก็อุ้มลูกชายวัยเจ็ดเดือนนะฮะอายุเจ็ดเดือนนะ
บอกจะไปบ้านเมียเก่าจะไปหาเมียเก่านะฮะ
เขาต้องแจ้งตำรวจกันนะครับให้ช่วยนะฮะ

ฟ เฟฟยังวะ

เป็นยังวะ
นี่ฮะจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
ฝนก็ตกถนนก็ลื่นนี่เห็นไหมเด็กเจ็ดเดือนนะฮะ

คือลำพังขี่ไปคนเดียวไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ค่ะ

สพดงหลวงจังหวัดมุกดาหารกำลังขับรถไล่ตามนะครับ

กลัวเขาเดี๋ยวตกอกตกใจบิดหนีหรือว่าประสบอุบัติเหตุยุ่งอีกนะครับ
จักรยานยนต์คันนี้ขี่มาจากอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม
จุดที่เจอเนี่ยคืออำเภอดงหลวงมุกดาหารสองร้อยกว่ากิโลนะฮะ
ทางตำรวจเนี่ยพยายามเรียกให้หยุดเขาก็ไม่หยุดนะครับ
จนไปเข้าจุดทางโค้งเนี่ย

เสียหลักล้มกลางถนน
โชคดีตำรวจเขาตามมาก็เลยไปช่วยเด็กได้ทันนะครับ

ร้องไห้จ้าเลย
ข้อเท้านี่เลือดไหลเลยเห็นไหมฮะ
เท้าข้างซ้ายอะนั่นน่ะเห็นไหมเลือดแดงน่ะ
รถล้มอะพ่อรถล้มอะ

ฝนมาสองร้อยกว่ากิโลนะฮะโดนลมโดนฝนมา
ส่วนคนขี่จักรยานยนต์ชื่อนายประยุกต์นะฮะอายุสี่สิบห้า นะเป็นพ่อของหนูน้อยคนนี้เด็กชายวัยเจ็ดเดือน
จากการสอบสวนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปหาเมียเก่าอยู่ที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
จักรยานยนต์ก็ต้องเอาขึ้นหลังรถของตำรวจไป
เขาบอกว่าเขาเสพยาบ้ามานะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนอนไม่หลับ
นี่ฮะพ่อของเด็กพอนอนไม่หลับตกกลางคืนเนี่ย
นอนไม่หลับเช้ามาก็เลยแอบเข้าไปที่บ้านของพี่สาวนะคือป้าของเด็ก
แล้วก็อุ้มลูกหนีมาเลยตำรวจตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดก็
ปัสสาวะสีม่วงแล้วฮะ เสพยาบ้ามา ไม่ต้องสืบเลยค่ะ
ทีนี้คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นญาติบอกว่านายประยุกต์เนี่ยเขาติดยาอยู่แล้ว
ทีนี้เมียของเขานะแม่เด็กเนี่ยนะฮะหลังจากคลอดหนูน้อยวัยเจ็ดเดือนคนนี้ออกมาได้แค่ห้าเดือน
แม่เด็กก็เสียชีวิตแม่เด็กเสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อสองเดือนก่อนนี่นะฮะ
หลังจากแม่เด็กเสียชีวิตป้าเขาก็เอาหลานมาเลี้ยง
เพราะเขากลัวอยู่กับพ่อเนี่ยเดี๋ยวจะอันตรายเนื่องจากพ่อเนี่ยติดยาบ้า
สุดท้ายวันเกิดเหตุก็คือเมื่อช่วงเช้านะครับ

คือป้าบอกเอาวัวไปปล่อยกินย่านะ
เผลอแป๊บเดียวนายประยุกต์เนี่ยแอบมาอุ้มหลานออกไป
แล้วก็ขึ้นจักรยานยนต์ขี่มาสองร้อยกว่ากิโลบอกจะไปบ้านเมียเก่า
อยู่ที่คำชะอีมุกดาหาร ล่าสุดตำรวจก็ประสานให้ญาติของเด็ก
มารับเด็กไปแล้วนะฮะส่วนนายประยุก็ต้องถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
เรื่องการเสพยาเสพติดนะครับ คุณผู้ชมมี